เปลี่ยนอารมณ์ไปลองทานอาหารอิตาเลียน
ว้าว เออเขาบอกว่า
สุดยอดรสชาติดีเลยทีเดียว
เดี๋ยวเราจะไปทานร้านนี้
แต่ก่อนอื่นทักทายกันก่อน
เขาบอกว่าเจ้าของร้านฝากคลิปมาทักทายพวกเราเลยฮะ
เช้าคุณชิสาคุณอามคุณใบตอง
ผมอาโดโฟฟาซิน เจ้าของร้านอาหารอิตาลีโบนิซิโม
ไอ้กอยขอทักทายพวกเราทั้งสาม

ชาวอิตาเลียนใช่ไหมคะ อิตาลี

เช่า เช่า

จะพูดเช่น แล้ว เดี๋ยวนะแล้วสวัสดีตอนกลางวัน

กังฟัง นี่เอาเป็นว่าดิฉันไม่อยากรู้ภาษาละอยากรู้

เรีย ดิฉันเห็นคุณดุ้ง

แล้วก็เงียบไปแป๊บนึง เห็นไง

โมเป็นภาษา

ว่าโอ๊ยมีอยู่แล้ว

นะส่วนใหญ่อิตาเลียนทำเส้นสด หมุนสดออกมาอย่างนี้เลย

แล้วก็ ทอเทลลินี

แต่ละอย่างผมไม่กล้าอ่านจริง

มีพิซซ่าไหมพิซซ่าไหมอิตาเลียนต้องมีพิซซ่านะ

เตาฟืนด้วยนะเป็นพิซซ่าเตาฟืนสไตล์อิตาเลียนแท้ครับ

ต้องใส่ใจพิถีพิถันนวดให้ฟินกันไปเลยทีเดียว
บอกว่าพิซซ่าเป็นเมนูที่ลูกค้าให้ความสนใจมาก
ซ่าทุกถาดต้องผ่านการอบจากเตาฟืนมีการควบคุมอุณหภูมิความแรงของไฟ
เรื่องนี้สำคัญฮะจะทำให้พิซซ่าสุกพอดีกลิ่นหอมคงรสชาติอย่างเป็นเอกลักษณ์ที่มันลงตัว
ทางร้านก็มีหมากมายหลากหลายเมนูไปดูเซตแรกกันเลยนะครับ
สตาร์ทตะเลอเอออาหารเรียกน้ำย่อยไงน้องใบตอง นี่ดูนะครับยอดนิยมนี่ก็มีพิซซ่ามีบัวนิซิโม ค่ะ
มีพิซซ่าหน้าโมตาเรล่า spinach spinach spinach ผักโขม แล้วก็มีพิซซ่าหน้าเดียบัวล่า สปินัช
คือเอาจริงผมไม่รู้ ดูแล้วน่ากินน่าทาน เป็นอิตาเลียนเหรอเนาะ ค่ะ
มาดูเมนูที่ทำเส้นสดจากทางร้านอย่างเส้น
เซ็ตพาสต้า เป็นเซ็ตสเต็กปลากระพงนี่ก็มี
เป็นสเต็กเนื้อวากิลอีกอย่างหนึ่งก็มีทูน่าสเต็กด้วย

จริงอันนี้ลาวิโอลี่เนี่ยมันจะเหมือนเกี้ยวอะ
แล้วทางร้านเขายังขายอันนี้ด้วยนะ

เป็นเหมือนซอสบาซามิกเป็นน้ำส้มสายชูหมัก
ก็คือเหมือนทำโฮมเมดขึ้นมาเพื่อที่ขายในร้าน

เอามาเป็นแบบน้ำสลัดได้อะไรประมาณนี้

ไม่ชินกับภาษา เอาบอกมาเลยดีกว่าว่า

แถวถนนศรีนครินโซนเทพารักษ์ในซอย
ศรีด่านหกหรือว่าโทรไปที่เบอร์นี้นะครับ
แต่อย่างนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่เขามากเลยนะ
เจ้าของร้านที่อุตส่าห์ส่งคลิปมาทักทายพวกเรากันด้วยนะครับ
โอกาสเดี๋ยวแวะไปทานคือดิฉันชอบทานมาก
ติดอย่างเดียวไม่มีตังค์
พิเศษนิดนึงเขาทำดีวัตถุดิบดี
ค่ะเดี๋ยวมีโอกาสไปทำขอบคุณว่ายังไงนะขอบคุณ

อะไรนะกราซี กราซี กราซีกราซี กราเซีย